ว่าแล้วข่าวแรกพาไปแอวเหนือกันหน่อยเจ้า
เที่ยวธรรมดาไม่ได้เที่ยวแบบบันเทิงไทยรัฐต้องไปทำบุญ
ตัวเลขและตัวเลขถูกต้องค่ะพี่แจ๊คค่ะ
นี่เลยขึ้นเหนือไปกับลูกทุ่งสาวหญิงทิติการ
เนี่ยพี่หญิงนะเขาขอไปเติมพลังสร้างบุญค่ะ
ด้วยการเดินสายไหว้พระในจังหวัดเชียงใหม่
ไม่ว่าจะเป็นที่ม่อนกุเวนอุทยานมหาราชท้าเวสุวรรณ
จันทมงคลสถานหรือว่าจะเป็นหลวงปู่ล่าตาทิพย์วัดป่าตึง
แล้วก็วัดคันธารามทุ่งอ้อสรรป่าตองจ้ะ
แหมเนี่ยแค่กำลังจะสิ้นปียังเดินสายไหว้พระทำบุญเยอะขนาดนี้
และสงสัยว่าทำบุญเยอะแบบนี้ถึงทำให้พี่หญิงมีงานไหลมาเทมาเยอะมากเลย
รวมไปถึงงานละครเรื่องแรกของเจ้าตัวด้วย
ว่าแต่พี่หญิงคะทูบที่จุดขอพรโอ้โหบอกเลย

มันบลักกักมันใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะ

ทูบใหญ่ขนาดนี้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินปังแน่นอน
และนอกจากจะไปไหว้เสริมความปังให้กับตัวเองแล้วนะจ๊ะ
พี่หญิงก็ไม่ลืมจ้ะไม่ลืมจริง
จุดทูบที่มีตัวเลขด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่เลย

วงกลมหน่อยอย่าเพิ่งตกใจของพี่หญิงคืออันขวาสุด
อาจจะเห็นตัวเลขไม่ชัดมีเงาบะบัง
เราถามมาให้แล้วแปดสี่สองจ้ะ
นี่นะคะทำดีค่ะคุณขวัญทำดี
ข้างบนแปดตรงกลาง

ตรงแปดมันลางมันก็เลยอาจจะมองเป็นสามก็ได้

ผ่านวันสลากินแบ่งมาแค่หกวัน
เรื่องราวตัวเลขยังทำปวดเหตุขนาดนี้

บอกเลยว่าคนบันเทิงเนี่ยเขาโพสต์เลขไวกันเหลือเกิน

ลูกพญานาคลาล่าแล้วก็ธัญญาอาสยาม
ออกมาไลฟ์พูดคุยกับเหล่า เอฟ ซี ค่ะ

มีการพูดถึงเรื่องตัวเลขด้วยนิดนึง

จากเหตุการณ์ยางรถของสาวลาล่าเนี่ยยางแตก
ทำให้ทางบริษัทก็เลยให้รถคันใหม่สาวลา ล่ามาใช้ชั่วคราว เอาแม่ถุงใส่ ด้วย
ป้ายทะเบียนก็คือหกห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ
บอกไว้เฉยเล่าให้ฟังซื้อ
คุณบอกเลยเหล่าแฟนคลับจัดกันยศใหญ่
คือจดด้วยแล้วก็จัดด้วยที่แผงกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ป้ายทะเบียนของสาวลาล่าเนี่ย

แบบค่อนข้างจะตรงเลยล่ะคุณผู้ชมดูซะก่อนสิ
นอกจากนี้สาวธัญญายังบอกอีกด้วยว่าตัวเองนะ

พันบาทมันมีห้ามันมีศูนย์เธอก็เลยชอบแบบนั้น
แต่หลายคนก็มองนะว่านี่มันจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วใช่ไหม
ธันวาคมคนก็แบบว่า
อะไร อะ หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ห้า ห้า หกอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงปลาย ปีแบบ นี้ กลับ หัวให้เฉย เก้ากับหกอะ ชอบพลาดไงสองหนูไม่พลาด แล้ว อืม ค่ะ อืม เออหรือจะเป็นเลข เบิ้ล
ไม่แน่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรนะสิบหกแล้วก็ยังมีวันที่สามสิบธันวาอีก
เพราะว่าเหมือนเดือนนี้มีสามรอบ